ฉันคือสิริมงคล
วันนี้ วันดี ปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใส พาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่
ร้องเพลงต้อนรับปีใหม่สินะสิริ
ปีใหม่ทั้งทีก็ต้องร้องเพลงให้เข้ากับเทศกาลค่ะหมอไก่
เริ่มปีใหม่กันแบบนี้งั้นเรามาเช็คดวงการงานกันดีกว่าไหม
ว่าราศีไหนจะรุ่งการงานจะไปรอด
ไปอย่าให้เสีย รอฟังข่าวดีค่ะ ถ้าข่าวดีเรื่องการงานต้องยกให้ชาวราศีเมษเลยค่ะ
เพราะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนั้นจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาให้ชื่นใจ
อีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงมาแรงแซงโค้งในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะคะก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่ใหม่นะคะ
อาจจะถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ หน้า
ฉาจัง ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ใช่แล้วล่ะ อีกราศีหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือชาวราศีธนูนะคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจตลอดเลย
อย่างล่าสุดนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้